มาดูความคืบหน้าของเรื่องเด็กชายวัย สิบสี่ ปี
ที่เขาอยู่กับพ่อแท้แล้วก็แม่เลี้ยง
โดนแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายมาสามปี

ทั้งเอาครีมหนีบนิ้วทั้งสิบนิ้ว
หนีบปากจนแหว่งใช่
เอาเตารีดร้อนนะคะมานาบหลัง

มาตีตามร่างกายน้องเป็นแผลเต็มตัวเลย
และเด็กบอกว่าตอนแม่เลี้ยงทำนะ
พ่อแท้ก็ไม่เคยห้ามปู่กับย่าก็ไม่เคยห้ามแม่เลี้ยงจนเด็กทนไม่ไหว
แล้วแถมแม่เลี้ยงเคยอัดคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะ
แล้วให้ตัวน้องวัยสิบสี่ทำร้ายร่างกายตัวเอง
เพื่อเอาคลิปนี้เป็นหลักฐานว่าฉันไม่ได้ทำนะ
แต่แผลทั้งหมดในร่างกายของเธอเนี่ยเธอทำตัวเธอเอง
เรื่องนี้วันนี้เป็นประเด็นพาดหน้าหนึ่งนะคะ
โดนแม่เลี้ยงทำร้ายเด็กชายวัยสิบสี่หนีสุดขีด
ปั่นจักรยานหาแม่ให้เจ้าหน้าที่พาแจ้งตำรวจ
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมน้องได้เจอแม่แท้แล้ว
หลังจากปั่นจักรยานจากปฐุมธานี
ตั้งใจไปหาคุณแม่ที่ระยอง
แล้วปั่นมาถึงที่อนุสวรีที่กรุงเทพ
เพื่อนแม่ที่ขับแท็กซี่มารับตัวน้องไป

คือเด็กบอกว่าทนไม่ไหวยอมหนีออกมาจากบ้านดีกว่า

แต่อยากไปหาแม่แท้ที่ระยองนะครับ

มีรถตู้อยู่ที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิ
เด็กก็เลยตัดสินใจปั่นจักรยานออกมาจากบ้าน
มาที่อนุสาวรีชัยสมรภูมินะครับ

ที่สพคลองหลวงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
โดยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยอง
ต้องพาแม่แท้คือนางสาวนรึกมลวันฉาพลอยอายุ สี่สิบสอง ปี
รวมถึงเด็กชายวัยสิบสี่ปีเข้ามาแจ้งความ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกฤทธินันปุ้ยพันธวงศ์

ก็บอกนะคะบอกว่าได้สอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กคนนี้แล้ว
น้องบอกว่าถูกแม่ เลี้ยง ทำร้ายร่างกายมาประมาณสามปีแล้วค่ะ อะไรก็ ไม่มีพี่ เอ้ย
ซึ่งตำรวจยังไม่ได้ไปสอบถามข้อเท็จจริง
จากทางพ่อแท้ของเด็กรวมถึงแม่เลี้ยงของเด็ก
เพราะว่าตอนนี้จะต้องสอบสวนเด็กก่อน

พยานบุคคลเอ่ยพยานแวดล้อมต่างว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง
แล้วจิตใจของน้องเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงค่ะ

ตอนนี้สภาพจิตใจของน้องดีขึ้นแล้ว
เพราะว่าทุกหน่วยงานเลยเข้ามาช่วยเหลือกันนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุขึ้นชุดสืบสวนสพคลองหลวง
ก็ไปตรวจสอบบ้านพักของพ่อแล้วก็แม่เลี้ยง
อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรกิโลเมตรที่สี่สิบ
ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
และคิดดูว่าน้องปั่นจักรยานออกมาจากคลองหลวงปฐุมธานี

เพราะว่าน้องบอกเลยว่าขอไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าอยู่กับแม่เลี้ยง

แล้วเมื่อวานที่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบที่บ้านพัก
คุณสืบสกุลคุณผู้ชมปรากฏว่าบ้านพักเนี่ยล็อก
เขาเรียกกันแล้วกดออดก็แล้วไม่มีคนอยู่
คือเชื่อว่าพ่อแท้แล้วก็แม่เลี้ยงคงได้เห็นข่าว
เพราะข่าวนี้มันดังมากจริงอาจจะหลบหนีไป

แต่ตำรวจออกหมายเรียกแล้วนะ

ถ้าพ่อแท้และแม่เลี้ยงไม่มา
จะถูกหมายจับในภายหลังนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งข้อหาที่จะดำเนินคดีเนี่ยนะคะ
ก็จะดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกาย
แต่อันนี้จะต้องรอผลจากทางคุณหมอก่อน

พรบผู้กระทำความรุนแรงในครอบครัวปี ห้าสิบ
คือสรุปเบื้องต้นเป็นสองข้อหานี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวรอผลทางแพทย์
แล้วก็รอให้ทางด้านพ่อแท้กับแม่เลี้ยงเนี่ย

ผู้เป็นแม่แท้แล้วก็ผู้เป็นยาย
ก็ขอความช่วยเหลือจากมูลที่ปวีนาหงษกุล

แล้วก็มีการนำตัวของเด็กไปหาหมอที่โรงพยาบาลบ้านฉาง

ลักษณะถูกทำร้ายด้วยของแหลมคมหลายชนิด
รวมทั้งถูกทูบจี้ตามร่างกายหลายแห่งด้วย
ตอนนี้หมอรักษาอาการของน้องจากการบาดเจ็บในร่างกายทั้งหมด
ใช่ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระยอง
ก็รับไปดูแลไปช่วยฟื้นฟูจิตใจแล้วด้วยนะคะ